ยังอยู่ที่เรื่องของนายกรัฐมนตรีครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้ท่านบอกว่าถ้าสถานการณ์มันไม่ดี
หมายถึงสถานการณ์น้ำแล้วระบบการสื่อสารมันล่มเนี่ย
อย่าลืมทรานซิสเตอร์นะครับ มันใช้ได้ อืม ค่ะ
ใช้สื่อข่าวส่งข่าวกันได้วันนี้คนดังหลายวงการ
ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันนี่คือคุณหญิงหน่อยฮะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์ครับ หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
โพสต์คลิปสาธิตการฟังข่าวน้ำท่วมจากวิทยุทรานซิสเตอร์ตามคำแนะนำของนายกรัฐมนตรี
คนต่อมาอาจารย์ออสครับอาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ฮะ
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับโพสต์อะไรนี่
นี่คือป้ายทางเข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับมีสภาพน้ำท่วมขัง
แล้วข้อความบอกว่า ไม่ต้องห่วงนะครูออสเตรียมวิทยุทรานซิสเตอร์
ไว้เรียบร้อยแล้ว พออาจารย์ออสกลับมาถึงบ้านโพสต์อีกคราวนี้ โอ้ฮะ
เป็นคลิปรีวิววิธีการใช้วิทยุทรานซิสเตอร์ครับโอ้โหจานหาซื้อที่ไหน
ดูเหมือนจะเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เลย แต่อันนี้ใหม่หน่อยแล้วนะ
บังโตเกาะทุกกระแสบังโตครับบังโตซีรีฟู
หากเพจเนื้อแท้ล่มอาจต้องใช้วิทยุทรานซิสเตอร์แจ้งข่าวนั่น
ขณะที่ผู้คนในโลกออนไลน์ครับไปหาซื้อวิทยุทรานซิสเตอร์ในแอปพลิเคชัน
ซื้อขายของออนไลน์ชื่อดังนะก็ มีหลายรุ่นให้เลือกครับ
คุณผู้ชมครับก็มีตั้งแต่สองร้อยบาทขึ้นไปก็มีซื้อได้แล้ว
แต่ เราไปดูร้านที่เขาขายวิทยุทรานซิสเตอร์กันจริง ๆ บ้างดีกว่า
แม่ค้าบอกว่าโอ้โหความนิยมมันลดลงไปแล้วน้องนักข่าว
จะขายได้ก็เพราะชาวไล่ชาวสวนชาวนาและผู้สูงอายุ
เดือนนึงเหรอ หนึ่งถึงสอง เครื่องเนี่ย ประมาณนี้นะครับ
ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยเป็นแบบเสียบปลั๊กเท่านั้นนะ
ถ้าคุณวรพรจะเอาแบบใส่ถ่านด้วยเสียบปลั๊กด้วยเนี่ยเพิ่มอีกร้อยหนึ่ง
มันเสียบปลั๊ก ไม่ได้ ใช่ฮะก็ไปสำรวจตลาดกันครับ
ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้ฟังข่าวสารจากวิทยุมานานกว่าสิบปีแล้วนะ
ก็ใช้โทรศัพท์นี่แหละนะครับ
วิทยุซื้อมาก็มาเสียบแฟลตไดฟ์บ้างนะฮะ
เพราะมีลำโพงนี่ฟังเพลงบ้าง
เพราะว่าไม่มีเวลาที่จะนั่งฟังวิทยุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง